คลิปแรกขามแรกที่ให้ชมกันคนที่เขาไปเจอเนี่ยคงไม่มีความสุขหรอก

คือปกติแล้วเนี่ยพวกสายแว้นเด็กแว้นบนถนน

ไม่ใช่คันสองคันมาเป็นสิบอะไปฟังเสียงไปชมภาพกันก่อนครับ
นี่ฮะครึ่งข้างครึ่งข้างกันมาปกติแล้วเนี่ยเป็นรถจักรยานยนต์ใช่ไหม

คราวนี้มาเป็นสายแว้นทางน้ำคือเป็นเจ็ดสกีฮะเป็นสิบลำอะคุณ
แล้วจะเห็นว่าคลื่นที่มันเกิดจากการที่เขาขี่เร็วผ่านเข้ามา

เออมันไม่สงบเงียบเลยครับในแม่น้ำที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เขาบอกว่าแหม
เดี๋ยวนี้ไปแว้นกันในน้ำกันแล้วเหรอนะแก๊งเจ็ดสกีแก๊งเนี้ยขับแข่งกันในแม่น้ำเลยนะ
แล้วก็สังเกตเห็นว่าแก๊งเนี้ยนะมาด้วยกันเนี่ยหลายลำแต่ละลำนะคุณผู้ชมจากที่ให้ฟังเสียงสักครู่เนี่ยมันก็คำรามเสียงดังกันนะคลื่นคลางคลื่นคลางกันไป
ลั่นไปทั่วคุ้งน้ำเลยความเร็วเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือมาหลายลำอะ
คลื่นมันก็ไปกระแทกบ้านของประชาชนที่อยู่ริมฝั่ง ค่ะ อ่าบางบ้านเอาเรือผูกเอาไว้มันก็ตีกับบ้าน
ลั่นบ้านไปหมดเลยเรือมันบางทีมันก็จะพังอะเนาะน่าสงสารทีเดียว
ครับขึ้นสเตตัสข้อความบอกว่ามาดูสายแว้นทางน้ำกันบ้าง
คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะบ้านใครอยู่ติดน้ำเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหม
สามารถร้องเรียนจากหน่วยงานไหนได้บ้าง

คือถ้าเกิดว่าเป็นรถจักรยานยนต์กลุ่มเด็กแว้นก็ไปแจ้งตำรวจจับ
เขาก็ถามว่าอ้าวแล้วเรือเจสสกีไปแว้นในน้ำ

กรมเจ้าท่าไงเออกรมเจ้าท่าใช่ไหมหรือยังไงต้องแจ้งในพื้นที่ก่อน
ตำรวจก็ได้หรือยังไงก็ตามทีนะฮะ
คือทีนี้พอมีการไปแชร์ไปนะคนก็ไปคอมเมนต์เยอะ
มันเจอบ่อยปฐุมธานีในแม่น้ำลำคองเนี่ยก็เจอ
อายุทยาก็เจอนะฮะแถวแถวหน้าวัดมงคลที่บางสาวทงที่สมุทรประการก็เจอบ่อย
โอ้โห พอมีข่าวนี้ทำให้เราทราบว่าตอนนี้
แก๊งเจสสกีที่ไปซิ่งในน้ำเนี่ยมันมีหลายพื้นที่ ค่ะ
ก็เลยร้องเรียนไปยังว่าหน่วยงานไหนรับผิดชอบกรมเจ้าท่าหรือเปล่าหรือยังไง
ช่วยไปดูหน่อยไปตรวจจับกันหน่อยเพราะมันเป็นการสร้างความรำคาญทางเสียงทางสิ่งแวดล้อม
ให้ชาวบ้านที่เขาอยู่ริมแม่น้ำลำคลองนะครับ
อยากพักผ่อนแบบเงียบสบายมันก็เสียงดังกันไปนะฮะ
แล้วเขารวมตัวกันทำไมรวมตัวกันไปไหน
ไปไหนกันไปแข่งกันหรือยังไงฮะ